จังหวัดเชียงใหม่นะครับเขาบอกว่าถ้าพูดเรื่องปลา
ทำเป็นจ่อมขี้ปลา อร่อยมาก นี่นะครับ นี่แบบนี้นะครับที่ตลาดสดแห่งนี้นะครับ ที่แผงขายปลาแม่คำปันที่หน้าประตูระบายอ๋อ อ๋อแปลกดีแปลกดีพาไปดูหน่อย
น้ำฝ่ายวังปานอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
จากจะมีผลิตภัณฑ์จากปลาน้ำจืดทั้งปลาสดปลาตากแห้งปลาย่างปลาส้ม
แล้วยังมีไข่ปลาช่อนจ่อม ขี้ปลาช่อนจ่อมด้วยครับ เห็นไหมฮะ
ขี้ปลาช่อนจ่อม รสชาติจะขมๆนิดขี้ปลาช่อนจ่อม
นะครับ ถือว่าเป็นของหายากและกินแบบว่ากินเป็นประจำ

อันนี้ก็สำหรับเพี้ยปลานั่นแหละเพี้ยปลาเลยแบบ
แล้วนะครับอุจจาระอ่อนแล้วครับบางอันก็ใส่ดีเข้าไปด้วย
แม่คำปันก็บอกว่าโอ้คนชอบหลายนะครับ
ขี้ปลาช่อนจ่อมทำมาจากไส้ปลาพุงปลาช่อน

กระเทียมและเครื่องปรุงรสสามารถนำไปยำ
ใส่ตะไคร้พริกแห้งหอมแดงซอยใบสระแหน่
ต้นหอมผักชีและมะนาวนำไปผัดใส่ไข่ก็ได้ด้วยนะครับ
หรือว่าแกงคั่วแคร์แบบพื้นบ้านเมืองเหนือก็ได้
หรือบางคนก็นำไปใส่แกงไตปลา อืม โอ้โห
น้ำลายไหลครับยามเช้าแบบนี้ฮะส่วนใครจะรับประทานดิบกับพริกสด
ก็ไม่ว่ากันนะครับ พริกสดด้วยผักสดด้วยรับรองว่าอร่อย
ค่ะ เนี่ยนะ อ๋อถุงนี้ใช่ไหมคะอยู่ในมือ อยู่ในมือคุณ พี่เนี่ย ราคานะครับแค่ เออหกสิบบาทเองถุงนึงนะฮะ แบบ แบบนี้เลยนะครับถุงปลานะครับถุงแบบว่าถุงในนี้เป็นปลาเป็นเป็นเรียกว่าเป็นทั้งไข่ผสมกับขี้ปลา
พอเสร็จปั๊บนะครับโอ้โหบอกได้คำเดียวว่าตอนนี้นะครับ
แม่คำปันนะครับใครบอกว่าขี้ปลาหมดหรือยัง
หมดแล้วนะครับฮิตมากนะครับไข่ปลาจ่อมนะครับ
หรือว่าไข่ปลาช่อนจ่อมสามารถนำไปยำหรือหมก